เรื่องคืออีเนี่ยแอบมาร้องไห้

แล้วแบบคำหนึ่งเลยอะลูกกูถามว่า

เดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็แบบทำเป็นหานู่น นี่นั่น ทำเป็นหา เฮ้ย เราไม่เนียน เลย

ผู้ชายถึง บอกว่า กำลังไปกิน ข้าวนะ แล้วก็ลบ้ แชทลบแชทคุยลบแช ท พอสมาเสียบให้แม่ เขาอาจจะคุยเรื่องอื่นก็ได ใช่ ลบอยู่แล้วใครเขาจะเก็บแชทให้มึงอ่าน เราเราสบายใจ
ตรงที่ว่าเราได้แจ้งข้อมูลกับฝั่งนู้นไปแล้วว่าเราอะ เรา
มีแฟนอยู่แล้ว เรามี ซึ่งเขาโอเคไง เราเราไม่ซิงเกิลนะ ก็ใช่ คือกูอะไม่เคยไม่เคยนอกใจนะเพราะว่าคือกูไม่ แต่ก็โดนอยู่ดีไง
คุยก็คุยเป็นคนๆ เวลาเลิกก็เลิกเป็นคนๆ ใช่ไหมนะ แต่
แต่อันเนี้ยเราคิดว่าเราอะเราเราสบายใจตรงที่ว่าเราได้แจ้งข้อมูลกับฝั่งนู้นไปแล้ว
ว่าเราอะเรา เราเราไม่ซิงเกิลนะ มีแฟนอยู่แล้ว

แต่เขาก็ที่พยายามที่จะจีบต่อไง

ก็ดูเขามีความพยายามดีนะมึงเขาไม่เห็น

นั่นแหละนอกใจแม่ ไม่ เออ

คือคือ ฉัน แต่ แต่แม่ก็ยังคุยต่อไง คือไม่ได้ โกหกไงไม่ ได้โกหกทั้งคู่
อันนี้ฉัน เข้าใจพี่สาวฉันฉันเข้าข้าง เออ
แต่กลัวว่าทางนี้จะไม่สบายใจ
เพราะว่าคนนี้เขาจะชอบคิดว่าเขาอะ
ฉันก็เข้าใจว่านางนางเนี่ยจะกลัวว่า เข้าใจปะเนี่ยจะร้องไห้แล้วเห็นปะเห็นปะ
เห็นปะอีนาเสร็จเขาฉันก็กลัวว่าคนนี้เดี๋ยวจะไม่สบายใจ
ถ้าแคทคิดตั้งแต่วันนั้นน่ะ วันนี้หนูอะ ใช่ไหมล่ะ เออ แต่คือ
วันนี้หนูก็เป็นมหาราณีย้อนย่านทองหล่อละ จ เออ
ไม่ไงแต่ก็คือเขาแต่ด้วยความสบายใจของเขาไง
ซึ่งเรื่องไม่มีอะไรเลย เรื่องคืออีเนี่ย แอบมาร้องไห้
แล้วลูกกูเห็น แอบร้องไห้ แล้วแบบคำหนึ่งเลยอะ
ลูกกูถามว่า แม่คุยกับคนอื่นเหรอ ช็อตกูเลยกูบอกอะจบ
เรื่องนี้คือจบละจบ ใช่ปะ แล้วเราบอกลูกไม่ได้หรอ
ทีมพ่อเนี่ยเห็นไหม อืม ไม่แต่ว่า ทีมมันทำไม งง
แต่ว่าแต่ไม่ได้จะทำอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้ว ไม่ได้จะมีอะไรอยู่แล้ว แค่จะคิด
Connection อะไรไปคุยแล้วลบแชทคุยแล้วลบแชท
ก็เธอชอบไม่สบายใจอะ เออ ไม่สบายใจอยู่แล้วก็ พอบอกไปแล้วมีแฟนแล้วเขาก็ยังเลือกที่จะคุย
แล้วแม่ก็ยัง เลือกที่จะ ตอบ ก็ เขามีความพยายามเหมือนที่ มึงพยายามไง ไม่ ค้างแม่แม่ลองดูเน็ตแม่นะ
แต่แม่ก็พยายาม เลือกที่จะ ตอบไงไม่ค้างแม่ มาแล้วมาแล้วแม่ออกแล้วเข้าใหม่นะ
ถ้ามันค้างอะ เพราะมันกี้กระตุกเฉยๆแม่ ซึ่งไม่เหมือนกับหนูเลย
ล่ะ แรงมากแล้วเราทำไมต้องเกมอะงง
ใครจะไปคิดว่ามันอะไปไปจำไอ้ follow ได้อะ หึไม่เช็คแล้วจะเจอ ไหมล่ะ อีนี่จำยันบอกอุ้ยเฮียนี่หนัก หนักมันจำ ได้ว่าพี่อะ follow ใครไว้หลัก

ร่ แล้ววันนั้นอะมันเพิ่มขึ้นหนึ่ง คน หนึ่งไอ้ เหี้ยแค่หนึ่ง คน
มันก็เข้าไปดูว่าหนึ่งคนนั้นคือใคร
แม่ไม่เฟี้ยวเลยหนูอะไม่เคยโดนจับได้เลย
ใครจะไปคิดอะวันนี้เล่าสู่กันฟัง
พวกเธอต้องระวังด้วย
คือ ฉัน น่ะ ก็ ถ้าไม่เช็ค จะเจอจะ เจอ แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนรหัสอะ
กูจำรหัสตัวเองยังไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย
คือเรื่องอะ คือเกมเนี่ยคนเนี่ยเห็นไหมขำกูแล้ว

แล้วเวลาทำอะไรอะก็จะคิดว่าเออมัน

แล้วทำไมไม่ให้อะเขาขอตรงๆขนาดนั้นน่ะ
เป็นกูกูให้เรานะเว้ยแมนแมน แต่เขาไม่ได้ขอเขาบอกแม่ทำพ่อเสียใจโอเค
แม่จะไม่คุยแล้วแม่ขอโทษ เฮ้ยเราพูดอย่างนั้นเหรอเฮ้ยพี่แพทเอาด มึงคนี ที่ขอคือใครรู้ปะลูกกู
เขาบอกว่า อีเนี่ยแอบไปร้องไห้

เค game over แล้วจบมันจบแล้วเว้ยมัน